สิบสอง สิงหาคมอุดมมาศ อนงนาถเฉลิมพระชนมงคลสมัย
คำรบศัพตวัตพิพัฒน์ชัย เทพไทยเอื้อนอวยอำนวยพร
ขอพระมิ่งมาตาประชารัฐ สิริสวัสดิ์เคียงคู่พระอดิศร
ทรงปกเกตไพร่ฟ้าสถาวร ประนมกรขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า
คณะผู้บริหารและพนักงานในเครือไทยรัฐ
และบริษัท โพลีพลัส เอนเตอร์เทนเมนต์ จำกัด

จากบัวหลวง เอ็ม แบงกิ้ง
ทอล์กทะลุดาว ขอบคุณค่ะ
วันนี้มากันครบเลย

อ๋อโดนผัวทับค่ะ
จะต้องใส่เฝือกอย่างนี้อีกนานแค่ ไหนฮะเวลา
เวลานอนแล้วผัวทับแขนแขนก็เลยซ้นค่ะ
อันนี้ข้ออ้างประสบอุบัติเหตุเล็กน้อย

แต่ดาวของเราในค่ำคืนนี้เป็นไฮโซสุด

ชีวิตนี้ไม่รู้จักขาดจากหมอได้
ผ่ามาหมดแล้วแถมทำเป็นทัวร์อีกต่างหาก

จะได้ผ่าตัดเป็นเพื่อนกันเป็นหมู่คณะ
ซึ่งยามว่างของนางถ้าไม่จิ้มถ้าไม่ผ่า

จิ้มหมอนู่นหมอนี่วิตามินนู้นวิตามินนี้

เดี๋ยวนี้เขามีแนวจิ้มแนววิตามินเสียบเสิร์ฟ

แล้วก็ที่สำคัญดาวของเราในค่ำคืนนี้

ถ้าสมมุติเราจะมีบ้านอยู่ในเมืองสักทีนึง

สักร้อยตารางเมตรนี่เราก็เป็นเศรษฐีกันแล้ว
จะมีบ้านอยู่ในกลางอโศกสักร้อยตารางเมตรที่เรา happy นะ แต่สำหรับแขกของเราคนนี้มีเป็นเอเคอร์ นับเป็นเอ มีเป็นไร่
มีเป็นไร่อยู่กลางอโศกที่เขาบอกว่าแพงนักแพงหนา แบบนี้บุญเขากลับ
เขาต้องดีดิเขามีบุญ วาสนานะ เดี๋ยวดวงก็จะบอก อ่า อ่า มีบุญจริงหรือเปล่าไม่รู้แต่ผัวไม่มีเนี่ยแหละ อ่านี่แหละเป็นเหตุที่ทำให้เธอต้องมาหาเราในวันนี้ค่ะ

สวัสดีค่ะ

พูดพูดเรื่องอื่นพอยอมรับได้ใช่ไหมคะ อะได้
พอพูดเรื่องผู้ชายปุ๊บ รีบถลามาเลยค่ะ
ชีวิตนี้ คิดอยากจะแต่งงานกับเขาบ้างไหมอย่าง เร็ว
ก็ถ้าพ่อแม่ให้แต่งก็แต่งก็ได้

คือจะแต่งก็ได้ไม่แต่งก็ได้เราก็เลยชิวๆ

เพราะว่าเวลาผู้หญิงมันจะแต่งงานมันจะบอกเองนะแบบความ
จริงเหรอ ความมันมันพร้อมมันใช่อะไรเงี้ยของหนูเจอยังอะ

คือด้วยความที่ว่าอาจจะชีวิตมันดีอยู่แล้วไง

ก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าถ้าวันหนึ่ง
คนคนนี้อาจจะมาแบบช่วยเสริมเราได้ในเรื่องไหนอะไรยังไงบ้าง
ก็ก็แต่งก็ได้หรือถ้าจะไม่แต่งเราก็อยู่ด้วยตัวเองได้

ก็ชีวิตมันดีอยู่แล้วก็ไม่รู้จะให้เขามาเสริมอะไรอีก
เมื่อไหร่พวก เราจะมีโอกาสพูดคำนี้ กันบ้าง แหมคุณพี่ เออ
แหมอย่างน้อยก็มานอนทับแขนเราสักนิดนึง ไว้แต่เป็นอย่างนี้ นอน

ชีวิตนางจริงบางคนยังไม่เคยรู้มาก่อนว่า
สรุปแล้วนางมีแฟนหรือเปล่านางมีความรักกับเขาหรือเปล่า
เพราะว่าความรักของนางตอนอยู่หน้าหนังสือพิมพ์
ถึงเวลาปุ๊บก็หายไปเลย

ผู้ชายในชีวิตที่จะต้องเข้ามาหานาง
จากนางมีเงินขนาดนี้จะต้องผู้ชายจะต้อง ประมาณไหนประมาณไหน
เดี๋ยวเราจะทอล์กให้ทะลุทะลวงถึงดวงดาวเลยคุณผู้ชมค่ะ

หน้าที่การงานอื่นๆรวมทั้งเรื่องของ

ลักษณะมีเล

มันจะเป็นดวงชะตาที่พระเกตคุ้มภัย

มันจึงจะไปเจอเหตุเพศภัยทำให้แค้วคลาด
พอระบบการบินเนี่ยส่งสัญญาณกันผิดอีท่าไหนไม่รู้
แล้วเครื่องบินเนี่ยมันกำลังจะประสานหน้า
แบบกำลังจะชนกันกลางอากาศ
คู่ครองของนางจะเกิดขึ้นไหมจะมีไหม

ดวงชะตาแบบนี้ถ้าเกิดใครจะเป็นแฟนได้

ต้องถึงเนื้อถึงตัวปล้ำเลย
แหวนเขาเกิดในช่วงเวลาที่ดาวอาทิตย์สว่าง
เกิดมามีดาวประจำตัวเจิดจรัส

เปรียบประดุษนางฟ้าหรือคนมีบุญมาเกิด

เรื่องของความรักและครอบครัวที่จะมีในการจากนี้ไป
โอ้โฮ